ที่คุณปุ้ยเตือนไปว่าทงแดงถ้าปักอยู่ตรงหาดเนี่ย
อย่าลงไปเล่นน้ำนะ แต่ก็มีนักท่องเที่ยว ใช่ค่ะ

แล้วก็ลงไปหลายกลุ่มหลายก้อน
บางกลุ่มเนี่ยลงไปเจ้าหน้าที่ไปช่วยทัน

ช่วยชีวิตนักท่องเที่ยวสองคนที่จมน้ำหลังไปเล่นน้ำ
หาดกะตะน้อยอำเภอเมืองภูเก็ตครับ
หลังจากช่วยเบื้องต้นเสร็จก็นำตัวส่งโรงพยาบาลฉลอง

ทั้งสองคนนี้เสียชีวิตระหว่างทางครับ

อายุห้าสิบห้าปีเป็นชาวลำปางครับ
อีกคนเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษนะ

แล้วคนนี้ก็เดินทางมาฮานีมูลตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมาแล้ว

ตอนห้าโมงเย็นถัดมาคุณผู้ชมฮะ

โมงเย็นเนี่ยมีนักท่องเที่ยวจมน้ำที่หาดกะตะบีช

คนหนึ่งเป็นผู้หญิงอีกคนเป็นผู้ชาย
คนนี้อายุประมาณสักสามสิบสี่สิบปี
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลฉลองไปครับ

เมื่อสักครู่นี้หาดกะตะบีชมาที่หาดป่าตอง

ไลฟ์การ์ดก็ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวอีกสามคน
ที่โดนคลื่นเนี่ยซัดจนจมน้ำ
แต่สามคนนี้ช่วยไว้ได้ปลอดภัยนะครับ
ทั้งนี้ครับพบว่าบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยมีทงแดงปักไว้นะ
เป็นสัญลักษณ์เตือนคลื่นลมแรงแบบนี้เลย

แต่ก็มีนักท่องเที่ยวบางคนที่ฝ่าฝืนทงแดงเนี่ย

ฉะนั้นก็ย้ำเตือนกันอีกสักครั้งหนึ่ง
ทงแดงแบบนี้แล้วดูคลื่นลมแบบนี้คุณผู้ชม
ดูประเมินจากสายตามันก็ไม่น่าลงไปเล่นแล้วนะครับ

แต่นักท่องเที่ยวบางรายก็ฝ่าฝืนนะครับ

ท่านบอกว่าลงไปแค่ใกล้นิดเดียวแต่ไม่ได้

ไม่รู้เลยมันซัดเข้ามาแล้วก็ม้วนตัวกลับไปแบบนี้นะครับ